คุณผู้ชมฮะงานของกู้ภัยเนี่ยเวลามีคนคนแจ้งไปขอความช่วยเหลือหน่อยเนี่ย
เขาไม่ได้ช่วยแค่คนนะสัตว์เองเวลาตกทุกข์ได้ยาก
เวลาสัตว์มีภัยกู้ภัยก็ต้องไปช่วยเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เป็นวัววัวท้องแก่เนี่ยคุณผู้ชม
ตกลงไปในบ่อแบบนี้แล้วบ่อแคบนิดเดียวครับ
หน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินบุรีรำเนี่ยก็รับแจ้งมาจากชาวบ้านประสาททองว่า
มีแม่วัวตกลงไปแล้วบ่อโครนเนี่ยลึกด้วยแคบด้วย

เหมือนต้องยืนลักษณะเหมือนคอพับอยู่เลย

ปากบ่อมันเมตรยี่สิบเซนอะพี่ปุ้ย

เป็นวัวเพศเมียนะอายุหกปีท้องแก่ด้วย

ตอนแรกเนี่ยกู้ภัยไปแค่สองคน

ทำยังไงดีล่ะขอกำลังเสริมเลย

รถเครนนะเอาเครนมายกเลย
เอาเครนแล้วก็เอาเชือกไปผูกที่ตัววัวแล้วก็ให้รถเครนเนี่ยดึงดึงแม่วัวขึ้นมา
แต่มันติดปัญหาคือมันทั้งแคบทั้งลึกด้วยวัวก็ท้องแก่ด้วย
พอวัวท้องแก่เนี่ยนะคุณผู้ชมความยากคือ
จุดที่จะเอาเชือกไปผูกเนี่ยมันก็จำกัดครับ
เดี๋ยวไปโดนท้องมาเออแล้วมันจะเป็นปัญหากับลูกในคันของวัวนะ
ก็ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงเลยสุดท้ายคุณผู้ชมฮะสำเร็จครับ
ตอนขึ้นมามันดิ้นด้วยโอ้ยกลัวว่าดิ้นแล้วมันจะตกลงไปอีก
สุดท้ายก็ช่วยขึ้นมาได้สำเร็จครับ ค่ะ
เจ้าของวัวพี่ตะวินเนี่ยโอ้โหไปขอบคุณเจ้าหน้าที่

นั่นคืออะไรคะ เด็กเอ้ย
หมดเลย ยืนสัมภาษณ์กันอยู่ข้างหน้าคนดูข้างหลังหมดเลย
เล่าข่าวมาตั้งนานโดนเด็กแย่งซีนมาหมดเลย
ว่าดีใจตอนที่เอาควายขึ้นมาได้เอาวัวขึ้นมาได้
เป็นไปได้นะน้องก็สนุกเกินไปหน่อยนะ
สุดท้ายพี่ทวินก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับที่มาช่วยเหลือ
บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไอ้บ่อตรงนั้นน่ะเขาจะเอาดินมาถมแล้ว
กลัวว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะมีสัตว์มีวัวหรือว่ามีคนตกลงไปอีกนะครับ